ผู้หญิงกับขนมก็เป็นของคู่กันนะคะ
ก็อยากให้เชฟแนะนำอาหารที่แบบมีรสชาติอร่อย
แล้วก็แคลอรี่ต่ำทานแล้วไม่อ้วนค่ะ

วันนี้เรามีการใช้หญ้าหวาน

ก็เป็นตัวที่ได้รับการรับรองว่าใช้แล้วปลอดภัยนะคะครับ
มันถือว่าทำให้เราทอนประสิทธิภาพในการออกกำลังกายของเรา

มีสองด้านนะครับด้านที่ดีก็มีนะครับมันก็สามารถที่จะช่วยได้ ยังไงครับ

ส่วนไอ้ที่ไม่ดีก็มี มันอาจจะมีของแถมมาให้เราเสียเวลาเปล่า
อันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวี